ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal

ด้วยสมอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ

ค่ำกลางคืนเนี่ยคุณไปกับผู้หญิงด้วยกันเนี่ย
แล้วขับรถไปเนี่ยแล้วไปจอดรถ
แล้วเกิดมีมอเตอร์ไซค์มาจอด

เราขอตรวจค้นเนี่ยบอกว่าเป็นตำรวจเนี่ย

คือกรณีแบบนี้เรียนท่านผู้ชมก่อน
ที่ผมสอบถามคุณมิ้นเพราะมีข่าวของดีเจ ต้นหอมใช่ไหม อืม ต้นหอม

คือเขาขับรถไปบริเวณตรงนั้น
แถวกรุงเทพกรีธา กรุงเทพกรีธานะฮะ

ผู้หญิงกันสองคนก็ไปจอดรถอยู่ข้างทาง
คงจะตัดสินใจว่าจะส่งเพื่อจะขึ้นแท็กซี่

จู่ก็มีมอเตอร์ไซค์มาจอดเป็นสายตรวจ
เฉพาะกิจของสถานีตำรวจหัวหมาก
พื้นที่บริเวณนั้นพื้นที่ของสถานีตำรวจหัวหมาก

ก็บอกว่าเอ๊ะขอดูหน่อยว่าขอตรวจค้นหน่อย
รู้สึกว่ามีอะไรมาจอดข้างกลางคืนนะ
คือบริเวณดังกล่าวเป็นบริเวณซึ่งมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเยอะ

ในขณะอีกอันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของคนขับรถ
ซึ่งเป็นประชาชนเป็นสุภาพสตรีบ้าง
หรือเป็นคนที่ไม่รู้เรื่อง
จอดรถอยู่จู่มีรถมาก็

คุณทำยังไง คุณทำยังไงสมมุติว่าคุณอยู่กับ
เพื่อนสองคนเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงนี่แหละ

อันนี้พูดถูกครับท่านผู้ชมครับโดยปกติผมไปสอบถามมา
ผมสอบถามทางเจ้าที่ตำรวจเขาก็บอกว่าสิ่งแรกที่เขาจะทำนะฮะ
คือเขาแสดงบัตร อันนี้เป็นไปตามกฎหมายคือ
ปวิอาญามาตรา เก้าสิบสาม นะฮะการขอตรวจค้นคือเมื่อเห็นสิ่งที่อาจจะเป็นพิรุธ
หรืออาจจะซุกซ่อนหรือทำอะไรผิดกฎหมายเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถแสดงตัวและขอตรวจค้นได้
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ย
ก็ต้องเข้าใจกฎหมายเสียก่อนว่าเขาสามารถขอตรวจค้นได้
ทีนี้ถ้าเกิดคุณมิ้นปฏิเสธล่ะโอ๊ยไม่เอาไม่เอา
ไม่ให้ตรวจไม่ให้ตรวจอะไรเนี่ยเห็นบัตรแล้วไม่ให้ตรวจ
ยังไงก็ไม่ตรวจคุณรู้ไหมคุณจะโดนอะไร

ขัดขวางคุณอาจจะเป็นผู้ต้องสงสัย
ก็คือไม่ยอมให้ตรวจก็แสดงว่า แสดงว่า มีพิรุษ

อาจจะมีสิ่งผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่
ลักษณะนี้เช่นเดียวกันกฎหมายให้อำนาจเจ้าหน้าที่
ในการควบคุมตัว
ใช่ครับก็เหมือนกับถ้าเกิดคุณให้คุณเป่าตรวจแอลกอฮอล์แล้วคุณ
นี่ก็เช่นกันนะขอคุณตรวจแล้วคุณไม่ตรวจคือในที่ระโหฐานในที่
ขอโทษนะที่ที่เป็นสาธารณะนะฮะบริเวณนั้น
ก็เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ที่จะตรวจได้แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนบุคคล
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งคืออันนั้นคุณต้องมีหมาย
คือบางคนไม่เข้าใจขับอยู่ในที่สาธารณะ
แล้ว บอกว่า คุณมาตรวจแล้วคุณมีหมายหรือเปล่าอ่าแล้วโดนเรียก
นั้นไม่ต้องใช้หมายนะครับเพราะว่าเป็นที่สาธารณะเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
มีอำนาจตรวจค้นในกรณีสงสัย
คุณไปจอดรถอยู่กลางค่ำกลางคืนในบริเวณนั้นนะ
ก็อาจจะคิดว่ามีส่งยาหรือว่ามีพื้นที่บริเวณนี้ซุ่มเสี่ยง
ก็ขอคุณตรวจค้นแสดงบัตรผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทีนี้รถที่จอดเนี่ยก็เป็นรถมอไซค์
จักรยานยนต์ของตำรวจแหละป้ายทะเบียนตาโล่ แล้วก็มีไฟด้วยนะฮะ มีไฟด้วย
ก็ค่อนข้างที่เราต้องมองสองมุม
คือคุณมินรายการเราเนี่ย บางคนก็บอกอุ้ยทำไมไม่ฟันทง
จะฟันทงไปก็แบบยายจอมทรัพย์ไง
คือบางอย่างมันฟันมันรีบฟันไม่ได้นะคุณ อ่านั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสินั่นคือสิ่งที่ผมบอกท่านผู้ชมในรายการเราเนี่ย
เอกสารหลักฐานนี่ผมต้องติดตามต้องดูตลอด
แล้วก็เราก็ยังยืนยันว่ามีสายลับ
มีคนที่ให้ข้อมูลแล้วให้มาแล้วก็ไม่ใช่ว่าผมจะใช้นะฮะ
เพราะบางอย่างเนี่ยมันยังพิสูจน์ไม่ได้ไปพูดก่อนเนี่ย
ก็จะมีโอกาสพลาดพลั้งซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ตอนนี้เอาเรื่องให้ท่านผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีขับรถกลางค่ำกลางคืนนะฮะ
บางคนมีลูกมีหลานบอกอุ้ยเมื่อกี้ไปโดนตำรวจ
คือถ้าเราบริสุทธิ์เนี่ยก็ไม่ต้องกลัว

คุณชุวิตถามหน่อยถ้าสมมุติว่าเขาขอตรวจค้น

คือจะพูดอย่างนั้นก็คือต้องแล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เพราะว่าหนึ่งในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ย
ก็อาจจะคุณพูดในลักษณะที่
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ที่กระทำความผิดเนี่ย
ขอขับรถไปและในระหว่างทางเนี่ย

คุณต้องพูดถึงลักษณะของผู้ที่กระทำความผิด

ท่านผู้ชมอาจจะกลัวว่ามีข่าวว่ามีการยัดยากัน
ใช่คือเรื่อง นี้ได้ยิน บ่อย นะเดี๋ยวค้นไปค้น มานะ

ค่อนข้างจะเปิดเผยและก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวัง
คือเขาบอกว่าให้คนได้แค่ทีละคน

นี่คือสิ่งที่สำคัญในโลกสมัยใหม่ก็คือคุณมิ้นคงจะมีโทรศัพท์

อันนั้นคือสิ่งที่ รองโฆษกพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะ

ท่านก็บอกนะฮะบอกให้ถ่ายเลย
ซึ่งจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้
ในบางเวลาเนี่ยก็มันกระทันหันจริง
เพราะเห็นรถจอดไว้ในที่เปลี่ยวแล้วก็เป็นที่ที่ล่อแหลม

เขาก็ต้องใส่เขาก็ป้องกันตัวเขาเหมือนกันนะ

นะฮะ สายตรวจถูกยิงตายเยอะมาก ถูกยิงครับนะฮะ
เข้าไปขอตรวจค้นเนี่ยนะอยู่นี่นั่งอยู่
ก็ใส่เกราะนะ มีเสื้อเกราะด้วยฮะเสื้อเกราะใช่ไหมคะ
มีเสื้อเกราะมีกุญแจมือมีดิ้ว

คือสะบัดออกมาแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นแท่งเหล็กนะฮะ
เอาไว้ป้องกันตัวนะฮะยังไม่ต้องขนาดถึงใช้อาวุธ
ถ้าเกิดที่เป็นอเมริกาเนี่ยเขาคงจะใช้เป็นปืนไฟฟ้าเครื่องช็อตไฟฟ้า
แต่ว่าสุดเครื่องมันจะสูงแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายในประเทศไทยเนี่ย
ผมว่าค่อนข้างที่จะให้สิทธิมากกว่าอเมริกาอีกนะคุณบิน
มากกว่าอีกครับเพราะว่าโอ้โหนี่ เวลาจะไปตรวจนี่ก็
มาตรวจอะไรนะฮะต่อว่าคือเราก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝั่งนะฮะ
เพราะไม่งั้นเราจะจับยาเสพติด จะจับอะไรได้เยอะ นะครับ อืม มันก็ ลำบาก
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยให้ท่านผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีก็ดี
สุภาพบุรุษดีผู้ชายผู้หญิงได้หมดแล้วครับ
ระมัดระวังนะฮะแล้วก็ให้ความร่วมมือ
ถ้าการไม่ให้ความร่วมมือก็อาจจะถูกกักตัว
ตามกฎหมายเขาว่ากันตามกฎหมายเลยนะ
ปวิอาญามาตราเก้าสิบสามที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่
ตำรวจหรือเจ้าที่ฝ่ายปกครองในการตรวจค้น
กรณีพบว่ามีพิรุษต้องสงสัย
ในที่สาธารณะก็ไม่จำเป็นต้องใช้หมายค้นหมายอะไรต่างนะฮะ
ทีนี้ในบางกรณีเนี่ยผมเล่าให้ฟังนะฮะ

เช่นเห็นผู้ร้ายเนี่ยวิ่งเข้าไปในบ้าน

ก็ไม่ต้องใช้หมายเพราะเป็นลูกติดพันธุ์

เห็นวิ่งเข้าไปก็วิ่งตำรวจก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็วิ่ง
เข้าไปในบ้านเลยเข้าไปตรวจค้น

เอาล่ะทีนี้เรามาเข้าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะติดตามโดยตลอดนะฮะ

วันนี้คุณกับผมนี่คุยกันมาหลายวัน
เพราะคุณนิวแกไปแกลาไป

พลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตานะ

ค่ะ รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกแล้วบอกว่าเดี๋ยวท่านจะต้องเรียก
แต่เรียกในฐานะ พยานนะครับ พยาน อืม

ทีนี้เรียกเนี่ยก็คงจะมี
ผมเรียกก็เรียกเป็นพยานแล้วกันนะ
ไม่มีท่านใดตกเป็นผู้ต้องหาแต่อย่างใดเรียกพยาน
ก็คงจะมีสามกลุ่มด้วยกัน สามกลุ่มฮะ สามกลุ่มเหรอคะ
กลุ่มแรกก็บอกก่อนแล้วคือกระทรวงยุติธรรม นะฮะ อ่าแน่นอน
เพราะว่าท่านวีรชัยท่านบอกว่า
จะต้องในจำนวนนี้เนี่ยนะฮะ

เพื่อนำมากำหนดประเด็นและตัวบุคคลนะการกำหนดประเด็นและตัวบุคคลว่า
จะเรียกมาสอบสวนว่าในจำนวนนี้แหมจะรวมถึงรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมด้วย
คือพันธุ์ตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒินะฮะซึ่งสนับสนุนให้เกิดการลื้อฟื้นคดี
หลังครูจอมทรัพย์เข้าร้องเรียนโดยจะสอบในฐานะพยานฐานเป็นเจ้าหน้าที่
ซึ่งจะต้องดำเนินการหลังผู้มีร้องเรียนยืนยันไม่เข้าข้างนะฮะ
แม้ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน เขาเป็นนักเรียนเตรียมรุ่นเดียวกัน
เป็นนักเรียนในร้อยรุ่นที่สามสิบเจ็ดรุ่นเดียวกัน
ทีนี้เอาละและกลุ่มอื่นนะฮะเดี๋ยวพูดให้ฟังในเบรกถัดไปครับ
กันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวมาดูอีกสองกลุ่มกันว่าที่เขาจะเรียกสอบเพิ่มเติมเนี่ย

มีรายชื่อออกมาแล้วว่าจะมีการเรียกไปสอบในฐานะพยาน ครับ
มีกลุ่มอื่นอีก ครับคุณมิ้นครับ เวลาหลักการเนี่ย
เวลาคนโกหกเนี่ย คุณเคยโกหกไหม นะ ค่ะ เคย
คือโกหกบางครั้งเราเป็นเด็กก็โกหกคุณพ่อคุณแม่
หรือมีความจำเป็นแต่ถึงขนาดว่าโกหกศาล

และไม่ใช่การโกหกเนี่ย เพื่อเอาตัวรอด
การโกหกหรือการไม่ให้การตรงตามความเป็นจริงเนี่ย
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อวานก่อนว่า
ในฐานะจำเลยเนี่ยก็ยังโอเคว่าคุณพยายามแก้ตัวละ

ถ้ากระบวนการยุติธรรมเขาไม่เชื่อถือนะฮะศาลท่านลงโทษ นะว่าไม่เชื่อหลักฐานของคุณนะฮะ อืม
แต่ในกรณีลื้อฟื้นคดีเนี่ยแตกต่างกันครับ
อันนั้นหมายความว่ามันกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบ
ก็คืออันแรกเนี่ยที่จะสอบเนี่ยเขาก็บอกว่าสอบอยู่สามกลุ่ม
กลุ่มแรกก็คือกระทรวงยุติธรรมทำไมต้องกระสอบกระทรวงยุติธรรม
นี่สอบในฐานะพยานนะฮะก็จะต้องบอกก่อนว่าในฐานะพยานไม่ใช่ผู้ต้องหา
ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยเพราะกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ท่านวีรชัยท่านบอกว่าก็ดูเหมือนว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยทำไมที่ผมบอกเป็นผู้สนับสนุน
เป็นแม่งาน นะเป็นผู้สนับสนุนติดตามทั้งทั้งที่จริง ๆ เนี่ย
ไอ้แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยที่เขาไปขอลื้อฟื้นคดีเนี่ย
เขาไม่ได้ขอมาจากพันธบรวจเอกดุษฎีแต่อย่างใดนะฮะ
ท่านมีรองประหลัดอีกท่านหนึ่งเป็นผู้รับผิดชอบ
ต่อมาก็มาถึงมือของท่านรองประหลัดท่านพันตำรวจเอกดุษฎี
การลื้อฟื้นคดีเนี่ยหลักการสำคัญเนี่ยที่สอบเนี่ย
ก็เอาง่ายสั้นแบบที่ชาวบ้านเขาจะเพราะเรื่องนี้ผมพูดมาหลายครั้งแล้ว
เพราะอะไรครับคุณมิ้นครับคือไม่หยุดยั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีโอกาสหยุดแต่ไม่หยุด อ่าไม่หยุด ไม่หยุดไม่หยุดอะไรครับ
ไม่หยุดเมื่อพบว่ามีหลักฐานมีพยานให้การเท็จคือในศัพท์
ถึงขนาดเก็บในศัพท์ไว้ไม่ให้ในศัพท์เพราะว่าในศัพท์รับไม่ผ่านเครื่องจับเท็จ
เมื่อไม่ผ่านเครื่องจับเท็จเนี่ยไม่ให้ศัพท์ขึ้นให้การเก็บในศัพท์ไว้
และใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นหลักฐานเก่า

ซึ่งก็มีคนท่านก็มีการตอบโต้กันแล้วว่าไอ้เนี่ยป้ายทะเบียนที่ว่าเนี่ย
ที่บอกว่ากรมขนส่งเขาบอกว่าออกมา

ตอบโต้มาว่ามีการขอแต่ขอก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
คือบอกแล้วนะฮะเรื่องนี้มันดูแล้ว
ถ้าเรื่องโกหกท่านผู้ชมพูดยังไงมันก็ต้องโกหกต่อไปเรื่อย
คือมันก็ต้องแถไปเรื่อย ถูกไหมครับมันต้องเป็น
มันต้องเป็นทอดทอดทอดคือโกหกไปเรื่อย

ลักษณะที่ว่าก็คือคนไทยเราถึงเรียกว่ามันพูดแบบศรีถนนชัย
ศรีดนชัยคือพูดแล้วเนี่ยมันพูดไม่จริงก็กลายเป็นว่าเป็นกะล่อน

เอาละตอนนี้เขาสอบเขาจะว่าจะ เรียกพยานก็คือ สอบท่าน
ฐานะพยานคือพันธุรกิจดุษฎี

ก็คือกลุ่มคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ บริจาค
ที่บริจาคเงินให้ครูจอมทรัพย์ใช่ไหมคะ
ทีนี้ถามว่าบริจาคก็คงไม่ผิดหรอกนะ
เพราะว่าเจตนาบริสุทธิ์คุณมาร์คใช่ไหม
คุณมาร์คพิษบูแกก็ออกมาตอบโต้คือแกเป็นตัวตั้งตัวตี
คือเขาเชื่อว่าครูจอมทรัพย์เป็นแพ้

แกอยากจะช่วยเหลือเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือเนี่ย
เราก็ต้องพูดให้ฟังให้ชัดเจนว่า
ก็ลักษณะนี้แล้วถ้าเกิดเราตัดสินใจเร็วไปคุณมิน
บางครั้งเนี่ยในสังคมทุกวันนี้

คือทุกคนพอมีเรื่องปุ๊บทุกคนจะกลายเป็นการเลือกข้างทันที
ตัวอย่างเช่นกรณีของน้องเมย์เห็นไหม
เดี๋ยวโรงเรียนเดี๋ยวรุ่นพี่เดี๋ยว ทางนี้นะ ซึ่งจริง ๆ เนี่ย นักเรียนเก่า
จริงเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าต้องรอหลักฐานการสรุปเรื่องสาเหตุการตาย
ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ เฉลิมพระเกียรติ
อีกสักครั้งหนึ่งก่อนอันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะฮะ
หรือความเห็นที่สองก็ต้องสรุปตรงนี้ก่อน
ตัวนี้แหละครับมันถึงจะเดินได้
กลับมาที่เรื่องนี้นะกลุ่มที่สองคือผู้บริจาค
เพราะว่าการบริจาคที่เป็นไปด้วยความรวดเร็วว่องวัย

ก็มีการบริจาคซึ่งเงินบริจาคเนี่ยให้กับ จอมทรัพย์ไปหนึ่งล้านบาท ครูจอมทรัพย์ไป

เร็วนะเขาเพิ่งจะให้เงินไปเองนะ

นี่คือกลุ่มผู้รู้จักสมมุติแล้วกัน
สมมุตินะถ้าเกิดเงินบริจาคมาเนี่ยได้บริจาคมาสมมุตินะ
สมมุติล้านห้าแล้วคุณมาร์คไปเก็บไว้
หรือว่าไม่ต้องห้าแสนเราเก็บไว้สักห้าบาทสิบบาทก็โดนแล้ว
อืมคือเหมือนเขาจะตรวจสอบว่ายอดบริจาคกับยอดที่ให้เนี่ยตรงกันไหม

ถูกไหมฮะตรวจสอบอะไรครับตรวจสอบบัญชี
ไอ้ที่บริจาคมาเข้ามายังไง

มีการบริจาคมาแล้วก็เอามาให้ทั้งหมดไหมไปเก็บไว้ไหม
อะไรไหมคือนี่คือประเด็นที่ท่านพลตำรวจเอกวีรชัย ท่านจะสอบ

อีกกลุ่มหนึ่งคุณฟังแล้วจะตกใจ คุณฟังแล้วจะตกใจ
คือเรื่องที่ผมอ่านผมก็ต้องสรุปมาให้ท่านผู้ชมให้ฟังให้มันง่าย
กลุ่มที่สามเขาบอกว่า

รายการ นะฮะ
พิธีกรเขาบอกตูย่อด้วยนี่ นี่เรียนแบบผมนะ ใช่

พอพานนี่คือกลุ่มที่สามนะฮะพิธีกรพอพานเป็นยังไง
คือเขาบอกว่าเอามาออกรายการหลายครั้งมีการตรวจสอบข้อมูลหรือเปล่า
อืมถามว่าเป็นพิธีกรเนี่ยต้องตรวจสอบไหมคุณมิ้น
ต้องเพราะว่าในฐานะสื่อก่อนที่จะนำเสนอข้อมูลนำเสนอความจริงให้คุณผู้ชมรู้เนี่ย
คือมันก็ต้องตรวจสอบข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง อันนี้สำคัญ อืม
ไม่ใช่มาบอกคุณคุณก็ไปพูดเลย เออ
เพราะว่าอย่างนั้นก็ไปอาศัยปากคุณนะสิ ถูก
มันก็เหมือนกับเราเป็นทรโขงให้เขาเฉย อ่าใช่เพราะฉะนั้นเมื่อหลักฐานหรือว่าข้อร้องเรียนต่างๆเนี่ย
ท่านผู้ชมครับมาถึงผมเนี่ย ผมมักจะใช้เวลาในการตรวจสอบค่อนข้างจะมาก
กรณีนี้ผมก็ไม่ได้กล่าวไม่ได้ว่านะครับแต่ผมก็เคยไป
ใช่กำลังจะถามว่าคุณชุวิตเคยไปคุยกับเขานี่ นะครับผมเคยไปและผมก็เข้าข้างตำรวจ
มันเหมือนกับว่าเอ๊ะไอ้เนี่ยมันดูทะแม่งทะแม่งคือวิชาต่างเนี่ยบางคนไปเรียนรู้มาในคุก
มีครับไม่ใช่ไม่มีเขาเรียกว่าวิชาในคุกวิชาในคุกก็มีวิชาต่างนะฮะ
เพราะที่นั่นเป็นแหล่งรวมครูจอมทรัพย์อาจจะไปได้วิชาในคุกมา
ถามว่าชูวิทย์ได้ไหมผมก็ได้มาแต่สิ่งที่ผมได้มาผมก็เอามาเป็นความรู้นะ
เอามาเป็นประสบการณ์ถามว่าบางคนไม่มีความประสบการณ์
เมื่อไม่มีประสบการณ์มันก็ยากที่จะมีความรู้นะฮะ
เขาบอกขั้นตอนคือความจริงคือประสบการณ์ประสบการณ์คือความรู้ความรู้คือความฉลาด
ฝรั่งเขาให้อยู่สี่ขั้นตอนคือความจริงประสบการณ์ความรู้แล้วก็ความฉลาด
ขั้นตอนนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วผมก็ต้องฉลาดหน่อยแล้ว
เพราะว่าผ่านคุกผ่านตารางมาหลายอย่าง
ดังนั้นเวลาที่เรียกผมไปคุยในรายการตอนต้นผมก็เคยบอกแล้ว
อย่างนี้มันทะแม่งทะแม่งนะ ต้องรอพยานหลักฐานก่อนนะครับ
นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้เขาจะสอบตรงนี้ตรงนี้ผู้บริจาคอะไรต่างกระทรวงยุติธรรมว่า
เพราะอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้มีผลกระทบอย่างใหญ่หลวง
ต่อกระบวนการยุติธรรมตำรวจถูกต่อว่า

ถูกตอบว่าอย่างนั้นอย่างนี้นี่ทำคดียังไงแป๊ะนี่อย่างนี้
เพราะฉะนั้นเรื่องต่างเหล่านี้เนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกันความคืบหน้ากันโอ้โหอันนี้ต้องเป็นวันเลยนะ
หลักสำคัญของทางกระทรวงยุติธรรมนะ
ถามว่าทำไมไม่หยุด
ทำไมไม่หยุดไม่ระงับยับยั้ง

บอกว่ารู้รู้ว่าในศัพท์เป็นพยานเท็จไหม

ทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาบอกตำรวจเนี่ย
เขาบอกว่ารู้ว่าในศัพท์เป็นพยานเท็จก็เลยไม่เอาเบิกความ

ประกอบกับจอมทรัพย์ก็รับแล้วเนี่ย
ว่าอันนี้เนี่ยเป็นไม่ได้เป็นคนขับจริง
ไม่ได้เป็นคนขับรถชนจริงในศัพท์
อืมถ้ารู้ถึงขั้นนั้น
ทำไม ในกรณีที่เจ้าหน้าที่รัฐ
รู้ว่ามีผู้กระทำผิดกฎหมายนะฮะ
ตอนนั้นตำรวจดำเนินการไหม?
เพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่กุมภามีนา
ต้นปีแล้วตำรวจได้ดำเนินการไหม

ก็จะพูดได้ก็ไม่รู้นะแต่ทางนี้เริ่ม

เริ่มโบ้ยแล้วไอ้นั่นก็รู้แล้วเนี่ย

แต่ตอนนี้ถามหาละพยานหลักฐาน
เพราะทุกกลุ่มเนี่ย
ล้วนมีส่วนที่จะเกี่ยวข้อง
การบริจาคก็เหมือนกับการสนับสนุนแหละ นะฮะ
การที่ไปพูดเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

แล้วคุณไปว่าทางตำรวจเนี่ย

คนนี้ก็พูดอย่างนั้นอย่างนี้นะ
โดนนะเรียกมาอันนี้
บริจาคนะถึงแม้

แต่ก็ต้องมาสอบอีกตรวจบัญชีอีก นะ ก็ต้องตรวจสอบ

รู้ว่าในทรัพย์ในศัพท์เป็นพยานเท็จทำไม
มีการบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจไหม
ให้ตำรวจเขาดำเนินการสอบสวนนะ
เพราะว่าเมื่อมีผู้กระทำความผิดมีคู่ที่บอกเป็นพยานเท็จแล้ว
ทำไมถึงไม่มีการดำเนินการ
สิ่งต่างที่เกิดขึ้นในคดีของครูจอมทรัพย์
จึงเป็นบทเรียนสำคัญในการลื้อฟื้นคดีต่อไป
ถ้ามีกรณีแบบนี้อีกเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์นี้
ซึ่งจริงเนี่ยการลื้อฟื้นคดีเนี่ยตามที่เขาบอกมาแทบจะไม่มี

ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พรบนี้จนถึงปัจจุบันนี้

เพราะขั้นตอนต่างที่ผมบอกว่ากระบวนการยุติธรรม
มีการตรวจสอบกันเองมีการเช็คแอนด์บาลานซ์กันอยู่เสมอ
ระหว่างตำรวจอายการไปถึงกระบวนการของศาล
ดังนั้นผู้ที่เสกสรรปั้นแต่งเนี่ยนะถึงขนาดว่าจะหาเรื่อง
แล้วก็หาช่องทางและยืมมือศาลในการลื้อฟื้นคดี
เรื่องนี้ผมว่ายอมไม่ได้ครับ และถ้ายอมไม่ได้เนี่ย
เบรกถัดไปผมก็จะพูดอีกเรื่องหนึ่ง

ซึ่งวันนี้เริ่มฮอตขึ้นมาเรื่องโฉนดถุงกล้วยแขกของพระพยอม

ทำไมเมื่อซื้อโฉนดที่เมื่อไปซื้อที่ดินมา
มีโฉนดถูกต้องเมื่อซื้อมาแล้วแล้วทำไมถึงกลายเป็นโฉนด
กลายเป็นของไม่มีค่าเลยกลายเป็นถุงกล้วยแขก
แบบที่พระพยอมจะเอาเป็นอนุสวรีเนี่ย

พักกันครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าต้องกลับมาติดตามเรื่องนี้ค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เรื่องนี้กระทบกับคนในสังคมเหมือนกันครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับค่ะ

คุณมิ้นเป็นตัวแทนของคนที่กำลังเจริญเติบโต
ท่านผู้ชมก็เลี้ยงดูครอบครัว
ทำมาหากินวันหนึ่งนึกขึ้นมาว่า
อยากจะซื้อที่ซื้อทางไว้ปลูกบ้านนะฮะ เป็นทรัพย์สิน

เช่นเดียวกับพระพยอมเจ้าวาดวัด สวนแก้วสวนแก้ว

คือพระพยอมเนี่ยก็ตั้งใจจะเอาที่มา

คนยากไร้ค่ะมาอยู่ คนยากไร้คนอนาถานะ
ก็พูดง่ายว่าทำบุญทำทานแล้ว
ก็ไปซื้อที่อยู่แปลงที่หน้าวัด
อันนี้เป็นโฉนดนะฮะเป็นโฉนด

ปรากฏว่าพระพยอมเนี่ยท่านซื้อมา
พระพยอมซื้อมานะฮะ

คุณมิ้นอยากจะซื้อที่เนี่ยไว้ปลูกบ้านท่าน

เพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้ว

ก็พูดง่ายว่าโฉนดนี้ถูกต้องทุกอย่าง

มีการตรวจสอบมีโฉนดจริง

ก็ปรากฏว่าพระพยอมเนี่ยไปซื้อมานะ

ก็มาทำปรับปรุงพัฒนา

เนี่ยนะผมก็ต้องเขียนก่อน คนขายให้กับพระพยอม
คนขายพระพยอมคนขายชื่อ

เป็นคนขายพระพยอมก็เป็นคนซื้อล่ะ

เมื่อซื้อที่ดินแปลงนี้ก็โอนกันอย่างถูกต้องนะ

โฉนดแปลงนี้ไม่ถูกต้องทายาท

แปลงนี้ก็ต้องเล่าให้ฟังก่อน

เขาได้มาจากการครอบครองปรปัก

ครอบครองมาด้วยหลักสามประการคือหนึ่ง
ครอบครองด้วยการแสดงความเป็นเจ้าของ

ครอบครองโดยการแสดงความเป็นเจ้าของ

และอยู่โดยเกินสิบปี

ว่าขอครอบครองปรปัก

สารก็จะมีจดหมายส่งไปให้
กับเจ้าของที่ดินเดิม

ตกเป็นของนางวันธนา

นางวันทาก็เอาไปขายพระพยอม

เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของที่เดิม
ก็อาจจะไม่ได้มารับจดหมาย

โดยชอบแล้วสิบห้าวันนะฮะ
ไม่มีใครรับไม่มีใครตอบนะ

ถูกต้องคนร้องก็ได้โฉนดไป

อันนี้ไม่ใช่ขอให้ยกเลิก

สารสั่งยกเลิกเพราะ

รับว่าเป็นแค่คนเช่า

เป็นแค่คนเช่ามีการทำสัญญาเช่า

ตอนนั้นจ่ายภาษีที่ดิน

โดยที่ไม่ได้เป็นการครอบครองปรปาก

ภาษีที่ดิน

ไปอ้าง

เพื่อจะครอบออกโฉนดเป็นชื่อตัวเอง

รณีการครอบครองปรปัก

นี่หลอกพระเหรอคะ?
นี่ก็คือพระเขาก็ตั้งใจจะไปซื้อ

ขายก็ขาย
โฉนดก็เขียนเหมือนกันว่า
ได้มาด้วยการครอบครองปรปัก

ก็ต้องตั้งข้อสังเกตต้องไปขอดูสาระบบ

ดูอะไรต่างค่อนข้างจะมาก
แต่พระพยอมคงไม่ได้ดูตรงนั้น

ก็ไปถึงกรมที่ดิน กรมที่ดินก็โอนให้

เราก็เข้าใจว่ากรมที่ดินคงเช็คแล้วล่ะ
ต่อมาทายาทรองทายาทของ
เจ้าของโฉนดร้องว่าไม่ใช่การครอบครองปรปัก
คนขายเนี่ยเอาโฉนดไปออกครอบครองปฏิปักไม่ได้

โฉนด ออก โฉนดใบใหม่ มา โอ้โฮ โอ้โ ฮ

กรมที่ดินก็ต้องยกเลิกโฉนดใบนี้ไป

คนซื้อก็บอกว่าไอ้โฉนดใบนี้ก็คือ

นั่นแหละครับ นี่คือที่มาโฉนดถุงกล้วยแขก
นี่ก็เหมือนกับได้โฉนดมาเป็นถุงกล้วยแขก

เหตุที่ยกเลิกก็เพราะว่าคนขายเดิมเนี่ย

เขารับที่ศาลว่าเขาไม่เคยคนเช่า
นะ มีสัญญาเช่าอยู่

ชนะก็ออกโฉนดใหม่ก็ได้เป็นโฉนด
ปรากฏว่าเอาโฉนดนี้ไปขายหมู่บ้าน
เอาให้มันเงินไปเลย ไปขายหมู่บ้านจัดสรรแล้วยิ่งตอนนี้โอ้โหราคาที่แพง ขายได้โอ้โหสี่ห้าสิบล้าน ตายแล้วตายแล้วทำยังไงล่ะ
เอาล่ะและทางนี้เนี่ยพระพยอมที่พระพยอมอยู่เนี่ยก็อยู่โดยที่ไร้อนาคตอยู่ไปแบบ
อืม ที่ดินจริงๆโฉนดจริงๆแหละเอาไปขายคนขายเขาบอกเขาไม่รับรู้เขาได้โฉนดปุ๊บป้งขายหมู่บ้านเลยได้เงินไปละสี่ห้าสิบล้านเขาพอใจแล้วไม่มีอะไรจะฟ้องไปฟ้องหมู่บ้านส่วนพระพยอมจะไปฟ้อง
คือฟ้องช่อกงไม่ได้เพราะเขามีโฉนด
ที่โอกาสที่คนที่ตั้งใจนะครับ

อยากจะไปซื้อที่ดินปลูกบ้านนะฮะ

นะสะท้อนให้เห็นช่องว่างของกฎหมายเช่นเดียวกับอะไรครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
เช่นเดียวกับเรื่องของสนามก๊อฟอัลพายจำได้ไหมล่ะ
สนามก๊อฟเอาพายที่เขาว่าอะไรที่เขาว่าให้เป็นธรณีสงฆ์นางเนียม
ชำนาญศักดายกที่ให้กับวัดตั้งใจจะให้เป็นที่ที่วัดจะไปหาประโยชน์
เพื่อจะคงพระพุทธศาสนาแต่ต่อมาก็มีทางวัดก็บอกว่าจะขายตั้งเจ็ดร้อยกว่าไร่
ก็ไม่ยอมก็มีการตั้งผู้จัดการมรดกใหม่นะฮะเป็นมูลนิธิแล้วก็มูลนิธิก็เอาไปขายให้สนามกอล์ฟอัลพาย
ต่อมา ทางกฤษฎีกาก็บอกแล้วว่ามันขายไม่ได้เป็นที่ธรณีสงฆ์นะส่วนกรมที่ดินก็ยกเลิก
แต่ก็มีคำสั่งอีกจนกระทั่งคนสั่งเนี่ยถึงขนาดว่าติดคุกติดตารางนะฮะ
เป็นระดับรองประหลัดกระทรวงมหาดไทย เรื่องนี้เช่นกันครับคนซื้อเป็นไง คุณมิ้น
ถ้าผมเป็นคนซื้อสนามกอล์ฟอัลพายผมซื้อที่ผมก็ไม่รู้เอาครอบครัว
ผมก็อยากได้สนามก๊อฟผมมีตังค์ซื้อผมซื้อปรากฏว่าตอนนี้เดือดร้อน
มาก เป็นเหยื่อไหมอะ ฉันได้ฉัน เหมือนพระพยอมเป็นเหยื่อไหม
คือเงินก็จ่ายทรัพย์สินก็ไม่ได้ โฉนดนี่ก็จ่าย
จ่ายเงินฟรีอะ จ่ายเงินไม่ใช่ไม่จ่ายแต่ต่อมาเนี่ยมีการทายาทยกยกเลิกโฉนด
ว่าเป็นคนเช่าก็กลายเป็นโฉนดใบใหม่โฉนดใบเก่ายกเลิก
กรณีอัลพายก็เช่นกันครับ
เมื่อมีการยกเลิกก็ยังคาราคาซังกันอยู่ว่าจะทำยังไง
คนที่ซื้อสนามก๊อฟซื้อที่ดิน แล้วเขาต้องทำยังไงคุณชูวิทย์?

นี่คือช่องว่างของกฎหมาย
ซึ่งผมบอกว่าช่องว่างของกฎหมายมันค่อนข้างจะน่ากลัว

ให้เพราะท่านผู้ชมเนี่ยคงไม่รู้นะฮะ

ที่มันเป็นรูปธรรมแบบชัดเจนเป็นอย่างนี้

ษณาในศูนย์การค้าใหญ่ผู้คนมามี

มีโมเดลตึกคอนโดให้ดู
คนซื้อก็เข้ามาซื้อนะฮะ

ขายโดยทันทีที่ทางบริษัทอสังหา

หรือไม่อยู่ในตลาดเนี่ยก็เอามาขาย
การขายเนี่ยโดยที่ยังไม่ผ่าน
ก็หมายว่าผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมถ้าตึกนี้สร้างขึ้นมา
ถ้าผ่านเขาอาจจะลดชั้นก็ได้
หรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงรูปตึกให้มันน้อยลง
ซึ่งอาจจะไม่ได้ตามรูปแบบตึกที่เขาออกมาขาย
เมื่อคนซื้อไปซื้อห้าสิบตารางเมตร

หรือใช้เวลานานอาจจะใช้เวลา สองสาม ปี
การที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ต่าง
เป็นข้อเสียเปรียบของผู้บริโภคอย่างร้ายแรง

ไม่มีประเทศไหนที่เอาตึกมาขาย
ลดจำนวนชั้นลดจำนวนพื้นที่

จะมีการเจรจากับคนที่เขาซื้อไปแล้วไหมคะ?

คนซื้อก็ต้องจ่ายตังค์ต้องมัดจำต้องดาวน์
เป็นช่องว่างของกฎหมายเช่นกัน

ช่องว่างของกฎหมายโฉนดที่พระพยอมโดนนะ
ช่องว่างของกฎหมายที่คนที่จะซื้อที่ซื้อบ้าน
ระหว่างจะปลูกบ้านก็ปรากฏว่าโฉนดโดนยึดกลับไป
ทั้งที่จ่ายเงินผ่านกรมที่ดินอย่างถูกต้อง
การซื้อของคอนโดต่างเหล่านี้ก็เช่นกันเป็นช่องว่าง
เดี๋ยวนี้กระทำกันเยอะแล้วมีผู้เสียหายอยู่
ค่อนข้างที่จะมากและมาร้องเรียนถึงผมเนี่ยอยู่บ่อย
เรื่องคอนโดเนี่ยเรียกร้องคุณชูวิทย์เยอะมาก

ครับ เพราะฉะนั้น ครับเรื่องนี้นะคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ คุณผู้ชมอืม
คงจะต้องติดตามครับเพราะช่องว่างของกฎหมายเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่คนเอาไปเป็นประโยชน์
ใส่กระเป๋าตัวเองไม่ว่าคนนั้นจะเป็นนายทุน
ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนตั้งใจเจตนา
ทุจริตอะไรก็ต่างก็แล้วแต่เถอะครับ

น่าจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตประชาชนมันง่ายขึ้น
กลายเป็นว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อน

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมกฎหมายเนี่ย

คือเราต้องรู้กฎหมายไม่อย่างนั้น
อาจจะตกเป็นเหยื่อแบบนี้ ดูชูวิตตีแสกหน้าไว้ค่ะคุณชูวิทย์จะเอากฎหมายมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจ
ตัวกฎหมายที่เราควรจะต้องรู้เกี่ยวกับการซื้อขายสินทรัพย์ที่ดินต่างๆ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนเองด้วยนะคะ เอาล่ะวันนี้หมดเวลาของชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้วลาไปก่อน
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ